มาที่ความอร่อยของเราในวันนี้กันบ้างดีกว่านะครับ
วันนี้ตลอดกินเดี๋ยวจะพาไปกินหมึกย่างอร่อย
ซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอย่างเด็ดแล้วไข่มันทะลักเลย
ไข่หมึกใครอยากกินบ้างล่ะติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
วันหนึ่งใช้ปลาหมึกประมาณหนึ่งร้อยโลนะครับขายหมด หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ไม้ประมาณนี้
ลูกค้ามาประมาณเที่ยงอย่างนี้ครับยังไม่เห็นปลาหมึกเลยสักไม้เลยลูกค้าก็มายืนต่อกันแล้วอย่างนี้
สวัสดีครับผมชื่อนายจิรเดชพรมแก้วนะครับ
เป็นเจ้าของร้านหมึกย่างลุงเดชนะครับ
เปิดมาประมาณ สิบเจ็ด ปีแล้วครับ
หลักๆก็จะมีประมาณสามอย่างครับมีเป็นคอปลาหมึกอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เป็นเนื้อล้วนครับแปดสิบบาท อันนี้เป็นตัวไข่ครับเป็นปลาหมึกกล้วยเก้าสิบบาทครับ
แล้วก็มีไข่ปลาหมึกกล้วยสามสิบบาท แล้วก็มีเนื้อเล็กเป็นเนื้อรวมครับยี่สิบบาท
แล้วก็มีเอ็นปลาหมึกครับยี่สิบบาทครับแล้วก็มีหนวดปลาหมึกกระดองครับหนึ่งร้อยบาท
ถ้าจะเป็นขายดีสุดก็จะเป็นเอ็นครับ เอ็น เอ็นจะมีประมาณ แปดสิบ ไม้ต่อวันครับ ก็จะหมดไวมากๆครับ
ถ้าเป็นปลาหมึกที่ร้านจะเลือกเอาส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะครับอย่างเป็นคออันนี้ก็เป็นคอใหญ่สุด
ส่วนหนวดก็จะเป็นหนวดปลาหมึกกระดองไซส์ใหญ่สุดเหมือนกันครับตัวไข่อันนี้ก็คือไซส์เราเลือกไซส์นี้เพราะว่าที่ร้านขายประมาณราคานี้อยู่แล้วส่วนไข่ก็เป็นไข่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
เราจะขึ้นมาจากถังแล้วก็มาหมักก่อนใช้ซีอิ๊วดำหมักให้ได้สีแล้วก็ให้มันไม่คาวครับแล้วเราก็จะเอาไปแบบไปผิงไฟนิดนึงให้มันแบบตึงครับมันจะได้สวยเวลาวางหน้าร้านมันจะได้สวยๆครับ
การย่างนี่ต้องใช้ไฟเบาแต่ว่าที่ร้านน่ะเน้นไฟแรงก็เพราะว่าต้องทำเวลากับลูกค้าครับก็เลยต้องใช้ไฟแรงอันนี้เราก็ต้องแบบ
คนย่างก็ต้องมีสตินิดนึงก็ต้องแบบกลับบ่อยอย่างนี้ครับเพื่อไม่ให้มันไหม้อย่างนี้ครับ
เนื้อมันก็จะแบบหนึบๆอะครับมันจะไม่แบบว่าขาดยุ่ยเลยก็จะแบบให้เราได้เคี้ยวนิดนึงอย่างเงี้ยครับจะไม่เหนียวมาก
น้ำจิ้มนี่ก็สูตรนี้มานานแล้วครับ ก็จะเป็นเผ็ดเปรี้ยวหวานแล้วครับ แล้วก็โรยด้วยกระเทียมแล้วก็ผักชีครับ สิ่งที่เด็ดของเราก็คือนอกจากน้ำจิ้มจะรสเด็ดแล้วเราให้น้ำจิ้มเยอะมาก ลูกค้าก็สามารถขอเพิ่มได้อย่างเงี้ยครับ
ดีครับลูกค้ารุมตลอด รุมตลอดทุกวันแล้วก็รุมจนกว่าจะหมดทุกวันครับลูกค้ามาประมาณเที่ยงอย่างเงี้ยครับแต่ร้านเปิดสี่โมงเย็นอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็เวลาคนมาลุมๆก็ตั้งแต่หน้าร้านยันหลังร้านอย่างเงี้ยครับวนตั้งแต่ยังไม่เปิดร้านเลยนะยังไม่เห็นปลาหมึกเลยสักไม้เลยลูกค้าก็มายืนต่อกันแล้วอย่างเงี้ย เอ่อเป็นลูกค้ามาประมาณเจ็ดปีแล้วค่ะ ซื้อประจำ น้ำจิ้มอร่อยแล้วก็
ร้านหมึกลุงเดชนะครับอยู่พันทิพย์งามวงวานนะครับมีสองสาขานะครับ
มีสาขาพันทิพย์แล้วก็สาขาบางใหญ่นะครับ ร้านเปิดสี่โมงเย็นครับ

แล้วก็หยุดวันอาทิตย์เว้นวันอาทิตย์ครับ
สามารถติดต่อได้ทางเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หก ห้า นะครับ
ขายถูกแล้วก็อร่อยสดใหม่ทุกวันครับ
รับรองว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ